คือคือเรื่องเรื่องนี้นี่คือมันมันสามารถพิสูจน์ได้ไหม ท่านท่านรอง
โดยมีโดยมีในคนในกองทัพ
ท่านรองคะแล้วแล้ววันนี้จะชี้แจงเรื่องนี้ในที่ประชุมเลยไหมคะท่านรอง เรื่องที่ฝ่ายค้านเขาอภิปรายเมื่อคืนนะคะ ชี้แจงไหมคะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ลงลง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ